ที่จังหวัดตากมีเหตุอุกอาจค่ะเพราะว่าอยู่ๆมีคนร้ายไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ
ขับรถมาแล้วก็เหมือนโยนของสิ่งหนึ่งโยนเข้าไปในรถกระบะที่จอดอยู่
สักพักหนึ่งเสียงดังตู้มควันขโมงเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้
ที่วงแดงเนี่ยคือคนร้ายนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มาแล้วก็จะมีรถกระบะจอดอยู่ที่ลาน
สักพักหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็น วนมาแล้ว

เขาจะทำท่าเหมือนโยนของอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ค่ะ

โยนแล้วค่ะเสร็จปุ๊บก็ขี่หนีไปเลยสักพักเดียวนี่

ตอนแรกเขานึกว่าหม้อแปลงระเบิดหรือเปล่า
แต่ถ้าหม้อแปลงระเบิดไฟมันต้องดับสิ
ไฟไม่ดับพอเปิดประตูออกมาดูโอ้โห
ควันขโมงขึ้นมาจากรถกระบะเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
บันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้
เหตุการณ์เนี่ยเกิดตอนตีสี่เมื่อคืนนี้เอง
หลังเกิดเหตุตำรวจสพแม่สอดแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็รีบมาตรวจสอบในพื้นที่
รถที่ถูกระเบิดเนี่ยเป็นรถกระบะอีซูซูสีบรอนซ์

ค่ะกระจกแคปเนี่ยแตกระจาย
พื้นกระบะทะลุเป็นรูโหวเลยนะคะ
มีเศษเหล็กกระจายทั่วพื้นลานจอดรถด้วย

ไม่มีใครอยู่แถวนั้นนะคะก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บ
ไปสอบสวนนายสมพรมแปงชาวบ้านใกล้ที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่าตอนนั้นตีสี่ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำพอดีเลย
ช่วงนั้นกำลังตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำพอดี ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมาที่ลานจอดรถตรงนี้
ตู้มดังลั่นขึ้นมาเลยค่ะตอนแรกเขาก็ตกใจคิดว่าอุ้ย
หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดหรือเปล่า ก็รอดูแต่เอ๊ะไฟมันไม่ดับ
เพราะว่าถ้าหม้อแปลงระเบิดตูมเดียวปุ๊บมันดับพลึบเลยค่ะ
ก็เลยเปิดประตูออกมาดูค่ะก็เห็นกลุ่มควันลอยเต็มรถกระบะเลย
เราก็ตามหาตัวเจ้าของรถกระบะนะคะก็เจอคือนายพงพัฒน์เบ็ดเสร็จอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้เขาเป็นผู้จัดการบริษัทเกาะสร้างอาคารด่านสุรกากรแห่งที่สอง
เขาก็พอรู้ข่าวก็มาที่ที่เกิดเหตุในช่วงสายหน่อยค่ะของวันนี้
เขาก็ไม่ได้ดูตกใจอะไรมากมายนะเพราะเขาบอกว่ารู้ผมรู้ว่าฝีมือใคร
ก็สาเหตุเดิมอะพูดแบบนี้ตำรวจสพแม่สอดก็เลยบอกว่า
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่สพนะจะได้ขอข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะหาตัวคนร้ายด้วย
ผู้จัดการถ้าจะสาเหตุที่คุยกันนั่นนะเนาะ ดูใช่ไหม โอ้ ใช่ รู้ ใช่ นิสัยผู้หญิงไง เดี๋ยวกล้องวงจรปิด มีกล้องหลายตัว ฝั่งนู้น ใช่ นี่เออกล้องแน่นี่ มันคงไม่รู้ว่ามีกล้องไง
มอไซค์มา อืมสาเหตุเก่า
น่าจะเป็นประเด็นเรื่องการทำงาน คือบริษัทเนี้ยเขามารับช่วงการก่อสร้าง
แล้วก็ มันมีการค้างค่าแรงของชาวบ้านในพื้นที่เยอะมากแล้วก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่าย
หลายเดือนก่อนเขาถูกงัดสำนักงาน
ขโมยของใช้สำนักงานไปครั้งหนึ่งแล้วด้วย
มูลค่าการก่อสร้างด่านสุรกากรแห่งใหม่อันนี้ค่ะ
แห่งที่สองเนี่ยวงเงินมันอยู่ที่สามร้อยสิบเก้าล้านบาทเศษ
ก็มีการว่าจ้างบริษัทเหมาช่วงเข้ามาดำเนินการ
แต่ว่ามันมีการเปลี่ยนบริษัทเกิดขึ้น
คือบริษัทแรกที่ว่าจ้างมาเนี่ยค้างค่าแรงชาวบ้าน
บ่ายเบียงไม่ยอมจ่ายมีปัญหาหลายด้าน
ก็เปลี่ยนบริษัทรับช่วงใหม่เข้ามาเข้ามาได้สองวันเจอดีเลยเนี่ยค่ะ
รอบแรกถูกคมคูคว่างของจนกระจกแตก
รอบนี้ก็เลยโดนเครื่องระเบิดใส่รถ อื
ก็เลยเดี๋ยวต้องไปไปสืบสวนหาต้นต่ออีกแล้วว่า
บริษัทเก่าที่ค้างค่าจ้างเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะ
เขาต้องจัดการแล้วก็เรื่องของคนที่เอาระเบิดมาปลาที่รถด้วย
ก็แค่สงสัยว่าเอ๊ะมันใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวกันหรือเปล่า
เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันมีแค่เรื่องนี้แหละ
เรื่องปัญหาการรับเหมาใช่
รับช่วงต่อมาแล้วก็มีขัดเรื่องผลประโยชน์กัน